แล้วมีข่าวมาบอกว่าน้องเอลลี่เนี่ยพักหลังดูเหมือนว่ายิ่งโตยิ่งสวย
งานนี้คุณพ่ออ่ำจะว่าอะไรยังไงหรือเปล่าเดี๋ยวติดตามพร้อมกันนะคะ
คืออย่างนี้ก่อนต้องบอกว่าคุณอ่ำเขาไปตัดสินใจปลงผม
แล้วก็เข้าศึกษาพระธรรมบวชนั่นแหละ
ล่าสุดเนี่ยพี่อ่ำของเราศึกออกมาแล้ว

เห็นบอกว่าได้ข้อคิดดีปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น
ชีวิตเปลี่ยนใหม่หมดเลยมีสติ
และที่สำคัญคือที่ครอบครัวต้องการแหละคือลดอบายมุกได้
ทำให้น้องแอลลี่เนี่ยปลาปลื้มที่คุณพ่อเนี่ย

หลังศึกมาก็ดีดีแน่คือละอบายมุกไปหมดเลยนะครับ
ก่อนหน้านั้นก็มีเที่ยวเตะ

ก็ดีครับก็ถือได้ว่าการบวชเรียนแล้วได้อะไรออกมา

เมื่อคืนก็ฝันว่าได้ดื่มได้สูบอีกนะ
เออมันประหลาดสงสัยจิตใต้สำนึกมันอยากมั้ง
แต่ก็ตื่นขึ้นมาก็เออมันเป็นแค่ฝัน
มันไม่ได้ทำดีใจจังเลยอะไรอย่างนี้ฮะ

มันลึกอาจจะติดใต้สำนึกติดอยู่แหละ
แต่ว่าไม่ทำอะดีแล้วเนาะพี่เนาะลูกกำลังโตเนาะ
ส่วนประเด็นที่หลายคนกำลังมองนี่แหละว่าน้องเอลลี่เนี่ย
หน้าตาเป็นละไม้คล้ายคลึงกับยายาอุรัสยา
เพราะว่าประเด็นคือที่มีภาพยนตร์เรื่องน้องพี่ที่รักด้วย
น้องแอลลี่เล่นเป็นยายาตอนเด็กนะคะ
งานนี้คุณพ่ออ่ำบอกว่าเป็นปลื้มมากนะที่มีคนชื่นชอบลูกสาว
ส่วนเรื่องที่หลายคนมองว่าน้องแอลลี่กับเจ้าสมุทรลูกพี่เจเนี่ย
ดูว่าสนิทสนมกันไปหรือเปล่า
แล้วจะมีอะไรกุ๊กกิ๊กตามวัยกันหรือเปล่า
แต่ด้วยความที่พ่อแม่รู้จักกันเขาจะจบประเด็นเรื่องนี้อะไรยังไง

ก็คุยกันตลอดครับผมคุยกันในไลน์บางทีก็โทรคุยด้วย
คือผมรับทราบมาตลอดนะครับตอนที่เขาไปที่บ้านกันตั้งแต่เด็ก
รู้สึกว่าน้องแอลลี่จะป้อนข้าวเจ้าเจ้าสมุทรตอนเด็ก ๆ ด้วยนะฮะ นะครับ ใช่เพราะว่า
เพราะว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวผมกับพี่เจก็เป็นเพื่อนกัน
มันมีความสัมพันธ์กันมาก็ไม่แปลกอะไรที่รุ่นลูกจะมีความสำคัญ
ความสัมพันธ์กันก็ไม่ได้แปลกอะไรเป็นเพื่อนกัน
เสียดายจังอยากให้คุณพ่อคุณแม่สนิทกับบ้านพี่เจเจตรินบ้าง โอ้ยห่างไกล
ห่างไกลคุณนะคะนั่นแหละเออนะคะก็บ้านนี้เขาสนิทกันอยู่แล้ว
สนิทกันมาตั้งแต่เด็กนะคะจะสนิทกันจะถ่ายรูปอะไรอย่างนี้
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะจ๊ะอย่าคิดเยอะอย่ามโนค่ะ